คุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะสำหรับที่สมุทรปราการค่ะ
มีคนไปพบศพชายวัยสี่สิบปีนะคะอยู่ในรถเก่งสีดำ
นอนเสียชีวิตอยู่ซึ่งรถเนี่ยจอดอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นว่ารถคันนี้มาจอดอยู่
ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรสักพักหนึ่งไปตรวจดูอ้าวมี
คนนอนเสียชีวิตอยู่ในนั้นนะคะหลังรับแจ้งเหตุค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เข้าไปดูเนี่ยก็เป็นรถยนต์สีดำนะคะจอดอยู่
ภายในบริเวณถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าพระสมุทรเจดี
หน้าอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจสพพระประแดงเนี่ยเข้าไปกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ในรถเนี่ยพบศพนายชาญวิทย์ส่งเสริมอายุสี่สิบปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ

ตำรวจกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็ตรวจสอบตามร่างกายนะคะ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสิบวัน
ก็มอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิส่งสถาบันนิติเวช
เพื่อตรวจหาสาเหตุการตายอีกครั้ง
ไปสอบถามนางสาวขวัญชนกภรรยาวัย สี่สิบหก ปี
อยู่ระหว่างกินยารักษาตัวแต่ว่าเขาไม่ได้มีอาการของโรคซึมเศร้า
แล้วก็เขาขับรถออกจากบ้านในวันที่สามมิถุนายน

พยายามติดต่อก็แล้วติดต่อไม่ได้เลย
เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพสาขลานะคะ
จนกระทั่งมีตำรวจโทรมาหา
โดยบอกว่าพบนายชาญวิทย์นอนเสียชีวิตในรถ

รวมแล้วนายชาญวิทย์หายไปจากบ้านยี่สิบวันเต็ม
พันตำรวจโทประสงค์อินเสมียนสารวัตรสอบสวนสพพระประแดงก็บอกว่า

พบว่าผู้ตายขับรถยนต์มาจอดรถนอน

ซึ่งเดี๋ยวจะต้องส่งศพไปตรวจที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งค่ะ